คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อย
ลอตเตอรี่ออกและพูดได้

ถูกรับทรัพย์กันทั่วหน้าหรือเปล่า
เริ่มกันที่ครูเต้ยอภิวัตกันก่อนค่ะ

ป้ายทะเบียนรถนะคะสามเก้าเก้าสาม
มันคล้ายไหมรางวัลที่หนึ่งไงเมื่อวานนี้เออนะฮะ

โอ้ยเนาะคนทั้งนั้นมีโชคบ่เนาะนะ

ไม่รู้ว่าที่บ้านได้ซื้อติดไม้ติดมือกันไว้หรือเปล่า

เต้ยบอกว่าเป็นของขวัญวันพ่อ

เพราะว่าคุณพ่อเขาชอบแบบสไตล์รถเก่าหน่อย

เต้ยก็แต่งรถให้มันแบบว่าใหม่ขึ้น

สเปคที่ถามมาคุณพ่อเขาอยากได้แบบไหนจัดให้เลย
ถือว่าเป็นรถคันนำโชคของครอบครัวด้วยนะคะ

กันที่เคล็ดลับของพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐป้ายแดงแปดศูนย์สี่สอง

แต่คืออย่างนี้เล่าให้ฟังคือ

ตุ๊กกี้เขาบอกว่าแนะวิธีการซื้อถูกไหมพี่แจ๊ค
อย่าไปซื้อตรงลดเลขมาสี่สองใช่ไหม

รถมันวิ่งวิ่งก็เท่ากับว่ามันลด

สี่หนึ่งอ่าเป็นไงเออ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เลขท้ายสองตัวออกอะไรจ๊ะ

เออก็เคลมซะหน่อย
ไปต่อกันที่พี่อ๋อมสกาวใจค่ะ

หลายคนมองเห็นเป็นอะไรเจ็ดสามหกถูกไหม

เป็นไงอะรับทรัพย์ไปเลยนะฮะ
เช่นเดียวกันกับนางงามคนสวย
อิงฟ้ามหานคร
เขามาออกรายการของไทยรัฐ

ซึ่งเราถามว่าเลขตอนนี้ที่คิดอยู่คิดอะไรคิดอะไร

เนี่ยเขาพูดอย่างนี้แทบทุกงวดเลยนะ

แต่บอกเลยว่าเมื่อวานอิงฟ้าไม่ถูกนะ
อิงฟ้าซื้อสิบใบลุ้นอยู่บนรถไม่ถูก

ไปต่อเจ้าแม่สายมูอีกสักคนคุณผู้ชมค่ะ
จิ้งหรีดขาวคุณพี่เขาลงคลิป

คุณเห็นอะไรไหมเป็นรูปพญานาคนั่น

นะคะปังมากจริงคุณผู้ชม